หญิงสาวลุยฝ่ากองไฟและกลุ่มควัน
เพื่อจะเข้าไปช่วยลูกที่ติดอยู่ในห้องพักนะครับ
แต่เมื่อไปเจอลูกของเธอ
เล่นเอาเจ้าหน้าที่ถึงกับมึนงงไปตามกัน

คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะครับ

ท่ามกลางนาทีระทึกแล้วก็กลุ่มควันไฟฟุ้ง
และเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังเร่งระงับเหตุชุลมุน
หญิงสาวคนหนึ่งที่ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ
ก็บอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าลูกของเธอติดอยู่ในห้องพัก
จะเข้าไปช่วยลูกออกมาก่อนที่ลูกจะถูกไฟคลอกตาย

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยตามติดไปด้วย

เมื่อเข้าไปในห้องปรากฏว่าลูกคือตัวนาค
บางคนเขารักสัตว์เลี้ยงเขาก็เรียกว่าลูกนะฮะ
ลูกคือตัวหน้า เข้าใจคือคนมีสัตว์เลี้ยงฉันเข้าใจจริงนะ

ก็เหมือนหนึ่งในครอบครัวของเราเลยนะฮะ
ก็เรียกว่าลูกลูกตลอดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่ตอนแรกงงไหนล่ะเด็ก

ปรากฏว่าเจ้าของห้องพาไปที่กรงตัวนาคตัวนี้
แล้วก็เจ้าของห้องก็รีบยกกรงตัวนาคตัวนี้

ก็รอดพ้นจากเหตุการณ์ทั้งไฟไหม้แล้วก็กลุ่มควันที่เกิดขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการระงับเหตุกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสงบจากการตรวจสอบภายในห้อง
เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ก็ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด
นางสาวกัญลักษณ์กาญจนดิตพนักงานของหอพักบอกว่า
ได้รับแจ้งจากลูกค้าที่พักอยู่ในห้องพัก
ว่ามีกลุ่มควันมันลอยออกมาจากห้องน้ำ
พร้อมกับกลิ่นเหม็นไหม้จึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ

ต้องรอการพิสูจน์หลักฐานตรวจสถานที่เกิดเหตุ

แล้วก็จะเชิญตัวผู้เช่าห้องพักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป
แต่ที่แน่ก็ลูกปลอดภัยนะ